ยังไงซะเนี่ยซันตาคลอสเขาก็จะมาแจกของขวัญให้กับเด็ก
อันนี้เป็นความเชื่อของเด็กว่าวันคริสต์มัสฉันจะได้รับของคงของขวัญกันไป
แต่ว่าซันตาคลอสที่จะมาแจกของขวัญให้กับน้องที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยคุณผู้ชม
ไม่ใช่ซานตาคลอสที่เป็นคนไม่ใช่ซานตาคลอสที่เป็นลุงอ้วนมีหนวดมีเครา
แต่ว่าซานตาคลอสเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงมาแจกของขวัญให้น้องกันแบบนี้
ไปดูซิว่าซานตาคลอสที่ว่านั้นหน้าตาแบบไหน
Jingle bells Jingle bells วันนี้ช่างสุขใจ บนรถมาพาเราไปสุขสันต์เหลือใดจะ

จะเอ่ย
ตาคลอสที่บอกนี่ก็คือมีหูมีตาหางยาว ถูกต้องแล้วเป็นซานตาช้าง มันช้าง
เขามีแต่ขี่ช้างจับตะกะแตน
แล้วนี่ขี่ช้างแจกของขวัญให้กับเด็กจ้า
ซันตาคอสของเราน่ารักใช่ไหมล่ะคุณผู้ชม

ไม่ได้มาแค่หนึ่งแต่มาถึงสี่เชือกด้วยกัน

นี่มาแจกของขวัญให้น้องนะฮะ
น้องที่โรงเรียนจิรศาสตร์วิทยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ไม่ใช่แค่น้องนะคุณครูก็ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจเหมือนกัน
เห็นพี่ช้างสี่เชือกออกมาสวมชุดซันตาคลอสสีแดง
แจกของขวัญให้กับเด็กแบบนี้

น้องเขานั่งเหมือนแบบว่าแปลอักษร

เป็นรูปของต้นคริสต์มัส

ที่ทางวังช้างอายุทยาและพเนียดเขาจัดขึ้น
เพื่อเป็นการมอบความสุขต้อนรับวันคริสต์มัส

โดยปีนี้นะคะทางวังช้างเขาก็ปิ๊งไอเดีย
ส่งความสุขแบบพิเศษสุดเลย
ก็คือนอกจากจะนำช้างทั้งสี่เชือก

ยังมีโชว์เด็ดมามอบให้ด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะคะ
ก็จะพาไปดูซานตาครอสตัวน้อยชั้นปฐมชั้นอนุบาลน่ารัก
ที่เขามาร่วมขบวนสร้างสีสันสร้างความสุขให้ด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือการแจกของขวัญกันแบบจุก
แจกแบบจุกจุใจกันไปเลย สามพันห้าร้อย ชิ้น
โอ้โหบอกเลยว่ารับกันแบบเต็มเลยค่ะ
เอาให้ดูนี่คือภาพบรรยากาศส่งความสุขในช่วงเทศกาลคริสต์มัสนะคะ
ที่เราก็เอามามอบส่งต่อความสุขให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้
อลังการจริงใช่แล้วคือเด็กเขาชื่นชอบอยู่แล้วว่า
มีความหวังว่าจะได้เจอซันตาคลอสตัวจริงสักทีหนึ่งในชีวิตใช่ไหม
ก็ได้เห็นเป็นซันตาคลอสช้าง ก็น่ารักดีมาแจกของขวัญให้กับน้อง
ใช่แล้วเด็กก็ได้แต่งตัวเป็นซานต้าซานตี้สนุกสนานหนึ่งปีมีครั้ง